เรื่องนี้เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์

คือต่างชาติเป็นชาวเกาหลีใต้เขามาเที่ยวที่บ้านเราก็ไปที่เชียงใหม่
ก็ไปนั่งดื่มไปนั่งกินไปเที่ยวคาราโอเกะค่ะ
ทีนี้มีสาวมานั่งด้วยเป็นสิบคนเลยนะ
รุมล้อมอยู่ ตอนนั้นหนุ่มเกาหลีก็แฮปปี้เลยโอ้สาวอยู่รอบตัวเลย ถูกต้อง ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้มันจะไม่แฮปปี้ก็ตรงที่เรียกเก็บเงินสิคะเพราะว่าบินที่มาเรียกเช็คเนี่ย
อุ้ยมันสูงเหลือเกิน หนึ่งแสนหกหมื่นบาท ค่าอะไรกันนักหนาคะ
ทีนี้เขาก็เลยไปร้องทางสถานทูตแล้วก็แจ้งความด้วยนะ
ถึงแม้ว่าทางร้านเนี่ยจะยอมคืนเงินบางส่วนแล้วเนี่ยแต่ตอนนี้เรื่องนี้ก็ยังไม่จบนะคะคุณผู้ชม
ผู้ชายคนนี้ที่นั่งหันหลังอยู่เนี่ยค่ะเป็นนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้จองกึมบกอายุ สี่สิบหก ปีนะคะ
ก็เข้าพบตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่เมื่อวานนี้ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็เดินทางไปร้องเรียนสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทยมาแล้ว
โดยชาวเกาหลีใต้เนี่ยนะคะก็ได้เล่าให้ฟัง บอกว่าเมื่อสองวันก่อนเนี่ยไปเที่ยวที่เชียงใหม่
แล้วก็มีคนขับรถสามล้อเครื่องเนี่ยพาไปเที่ยวที่ร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งแถวๆถนนเจริญประเทศ
พอไปถึงที่ร้านนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม ก็มีการต้อนรับอย่างดีเลย
สาวเป็นสิบคนนะคะมารุมล้อมมานั่งร่วมโต๊ะก็สั่งเครื่องดื่มมาดื่มกินด้วยกัน
ทีนี้ร้านปิด พนักงานมาเก็บเงินคุณ ก็เป็นเงิน หนึ่งแสนหกหมื่น บาท
แล้วสิ่งที่เขากลัวคือการข่มขู่ค่ะ
เพราะว่าพนักงานข่มขู่ให้นักท่องเที่ยวคนนี้ส่งบัตรเครดิตมาให้
เพื่อที่จะเอาไปรูดชำระเงินตอนนั้นเนี่ยเขาก็กลัวไม่อยากที่จะมีเรื่อง
ก็เลยยอมที่จะยื่นบัตรเครดิตให้ไป
แต่ทีนี้พอหลังจากเกิดเหตุเขาก็รู้สึกว่าจะทำยังไงดี
เรียกเก็บเงินขนาดนี้ไม่ยุติธรรมเลย
เลยไปคุยกับเพื่อนค่ะเพื่อนเป็นคนไทยนะ
เพื่อนเป็นคนไทยก็บอกว่าอุ้ยทำไมมันแพงจังอะตั้งแสนหก
ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจ
แล้วก็มีการเรียกเจ้าของร้านมาเจรจา
ทีนี้พอเจ้าของร้านมาถึงเนี่ยก็เจรจาก็คุยกันก็เคลียร์กัน
สรุปแล้วเจ้าของร้านคืนเงินให้หกหมื่นบาท
แปลว่าดูบินสิคะเมื่อสักครู่ค่าไปเที่ยวนั่งดื่ม
มีสาวมาเป็นเงินหนึ่งแสนบาทเลยเหรอคะ
แต่ทางด้านนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้ก็ยังไม่พอใจนะ
เดี๋ยวจะเข้าพบตำรวจอีกครั้งหนึ่ง
แล้วเดี๋ยววันนี้ค่ะทางพนักงานสอบสวน
ก็จะเรียกทั้งตัวแทนร้านคาราโอเกะ
แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้มาคุยมาเจรจากันอีกครั้ง
ผู้สื่อข่าวก็รายงานด้วยนะคะว่าที่เมืองที่เชียงใหม่เนี่ย
มีร้านคาราโอเกะที่ใช้การหากินลักษณะแบบนี้
ขูดรีดเลือดกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

จะให้คนขับรถสามล้อเครื่องออกตระเวนหานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเลย
แล้วพอไปถึงที่ร้านก็จะมีพฤติกรรมแบบนี้
ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องถึงตำรวจขึ้นมา
ทางเจ้าของร้านเขาก็จะยอมคืนเงินให้กับผู้เสียหาย
แล้วก็จะไปลวงเหยื่อรายใหม่ต่อไป

เมื่อวานี้ทางด้านของนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
นายดำรงองค์อาจก็ออกมาเปิดเผยนะ
ว่ากรณีนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้นะครับ
ร้องเรียนสถานทูตเกาหลีประจำประเทศไทย
แล้วก็ไปเข้าแจ้งความมีบ่อยครั้งนะครับ
แล้วก็เหตุล่าสุดคือเหตุเช็คบินหนึ่งแสน
ก่อนหน้านี้มีเหตุเรื่องของการถูก
คนขับรถสำล้อเครื่องหรือตุ๊กพาไปเที่ยวร้านคาราโอเกะ
แล้วก็ถูกเช็คบินแบบนี้คล้ายกันนะครับ

นักท่องเที่ยวต่างชาติเคยถูกร้านคาราโอเกะ

แพงเกินจริงมาแล้วหลายราย
ซึ่งเป็นปัญหาเรื้อรังมาหลายปี
ถือเป็นการเอารัฐเอาเปรียบลูกค้ามากเกินไป
แล้วก็เป็นการทำลายภาพพจน์การท่องเที่ยวเมืองเชียงใหม่
ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวในระยะยาว
นี่ท่านนายกสมาคมท่องเที่ยวเชียงใหม่เปิดเผยเลยนะ
ปัจจุบันมีชาวเกาหลีเดินทางมาเที่ยวเชียงใหม่เพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ
จากมีเที่ยวบินตรงสู่เชียงใหม่เลยนะคุณทุกวัน
ปีที่แล้วมีนักท่องเที่ยวกว่า สามหมื่นถึงสี่หมื่น คน
และปีนี้คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่า
หมื่นคนหรือว่าเพิ่มขึ้นจากปีก่อนยี่สิบเปอร์เซ็นต์

แล้วก็นักท่องเที่ยวในโซนอาเซียนแล้วก็ยุโรปด้วยนะคุณ
โอ้โหตอนนี้ถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องแจ้งตำรวจ

ตำรวจก็ตื่นเลยตอนนี้ฮะตำรวจเชียงใหม่ตื่นครับ
บุคคลร้านคาราโอเกะหวังจะป้องปราม
ไม่ให้มีการขูดรีดค่าบริการจากนักท่องเที่ยว

พันธุ์ตำรวจเอกปียพันธ์พัทรพงศิลป์

แต่ร้านนี้ปิดคล้ายกับว่าข่าวการเข้าตรวจค้นเนี่ยรั่วไหลไงคุณ
รู้ทันซะก่อนนะฮะไหวตัวทันซะก่อนก็เลยปิดร้าน
อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวตำรวจไปตรวจร้านอื่นๆด้วย
เมื่อไปพบก็พบว่าร้านปิดประตูหน้าและดับไฟหน้าร้าน
ตำรวจก็เลยอ้อมไปเข้าประตูหลังร้านครับ
เพราะว่าภายในร้านยังเปิดบริการอยู่เลย
โดยมีผู้มานั่งกินดื่มแล้วก็มีหญิงให้บริการจำนวนหนึ่งนะครับ
ตรวจค้นภายในร้านไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
แต่พบว่าสารบริการแห่งนี้ไม่มีใบอนุญาตประกอบสถานบริการ
มีเพียงใบอนุญาตจำหน่ายสุราเท่านั้นนะครับ
ตำรวจจึงนำตัวผู้จัดการร้านไปสอบปากคำ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ทั้งนี้มีรายงานข่าวเพิ่มเติมว่า

ที่มีการขูดรีดค่าบริการนักท่องเที่ยว

หรือที่เรียกภาษาชาวบ้านบอกว่าเด็กนั่งดริ้งเนี่ยนะฮะ
ให้เด็กนั่งดริ้งหลายสาวหลายคนเลย
ไปรุมเลย ไปรุมลูกค้าเลย
แล้วก็สั่งเครื่องดื่มในราคา สองร้อยห้าสิบ บาท
ถึง สี่ร้อยห้าสิบ บาท สั่งให้ใคร

คือลูกค้าต้องสั่งให้ถ้าเด็กมานั่ง

คุณก็ตีราคาไปสิสมมุติขวดละสองร้อยห้าสิบบาท
แล้วก็อาจจะมีต่อคนหลายขวดด้วยซ้ำไป
แล้วก็มีค่าต่างนานาค่าเปิดเหล้าเปิดอะไรอีกนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการทำยอดให้กับทางร้าน
แล้วก็ทำให้บินค่าใช้บริการแพงมหาโหดเป็นแสนบาทนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานเต็มที่นะฮะ